ไปดูเรื่องราวดีเรื่องราวสวยงามกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชม
ที่จังหวัดกาลสินค่ะตอนนี้เขามีการจัดงานบุญงานหนึ่งขึ้นมานะคะ
ซึ่งเอกลักษณ์หรือว่าไฮไลท์ของงานก็คือการสร้างปราสารรวงข้าว
ที่สวยงามแล้วก็ยิ่งใหญ่มากมากยิ่งเวลาค่ำคืนนี้นะคะ
มีการประดับประดาไฟตกแต่งโอ้โหนี่ สวยงามอลังการ ครับ
ที่กรสินใช่ไหม ที่กาฬสินธุ์ค่ะ
อยู่ที่วัดเสวตตะวันวนารามอยู่บ้านต้อนตำบลเหนือนะคะ
ก็มีการจัดปราสาทรวงข้าวอย่างสวยสดงดงามนี่แหละ
ประชาชนที่มาทำบุญเนี่ยเขาก็มาดูความสวยงามกันอย่างต่อเนื่องทีเดียว
ประสาทรวงข้าวนี่ถือว่าเป็นศิลปะที่เกิดจากแรงศรัทธาของชาวบ้าน
พระสงฆ์ผู้เท่าผู้แก่นะคะที่ทำขึ้นมาโดยจะช่วยกันคัดแยกรวงข้าวเปลือก
มัดเป็นกำเป็นช่อก่อนแล้วก็เอานำมาผูกกัน
เพื่อประดับตกแต่งให้เป็นปราสาทข้าวเนี่ยที่เราเห็นความสูงถึงยี่สิบเมตรเลยนะคะ
เยอะมากเลยใช่ไหมคะ เป็นตันๆนะคะหลายสิบตันเลยทีเดียวนะคะ วัตถุประสงค์เนี่ย ครับ
เพื่อเป็นการสืบสารประเพณีบุญบายสีสู่ข้าวบุญบายสีสู่ขวัญข้าวคูณลาน
การเก็บเกี่ยวเพื่อเป็นการระลึกถึงบุญคุณพระแม่โพศพ
แสดงออกถึงความกระตันอยู่ต่อแผ่นดินที่ให้ผลผลิตเพื่อการยังชีพ
แล้วก็เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและการเพาะปลูก
จนไปถึงเรื่องราวของการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา
สืบสารศิลปะวัฒนธรรมของท้องถิ่นนะคะ
ประสาทเขาสร้างมาตั้งแต่ธันวานะใช้เวลาสร้างเป็นเดือน
จนตอนนี้เขาก็จัดงานอยู่วันสุดท้ายวันนี้
ใครอยากจะไปชมความสวยงามก็ไปชมกันได้ที่วัดเสวตวันวนารามจังหวัดกาลสินนะคะ
กลางวันก็สวยกลางคืนก็สวยอีกแบบหนึ่ง
มีการประดับไฟแบบนี้ด้วยนะคะก็เข้าไปถ่ายรูปกันได้แบบนี้
ใช่ข้าวที่นำมาใช้ก็ปลูกอยู่หลังวัดพื้นที่ห้าสิบไร่
พอเสร็จงานเรียบร้อยแล้วข้าวเหล่านี้ก็จะนำมาขาย
แล้วก็จะเอาเงินมาบำรุงวัดต่อไปด้วยนะ

นะแบบนี้เนี่ยเราก็เคยเห็นแล้วเราก็เคยอ่านข่าวไปบ้างแล้วนะครับ

ถูกต้องค่ะก็มีการจัดงานกันไปแล้วแต่ว่าอย่างที่บอกแหละว่า
เป็นสิ่งที่เกิดจากแรงศรัทธาของประชาชนแล้วก็พระสงฆ์
ล้วนเลยในการสืบสารประเพณีอันดีแบบนี้นะคะ
ก็จะได้เห็นว่าในภาคอีสานก็จะมีการจัดขึ้นแบบนี้
ในหลายพื้นที่ด้วยเช่นเดียวกัน